ครับดูเริ่มต้นวันนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะฮะที่อ่างทองเนี่ยเมื่อคืนนี้เขาชวนกันไปตั้งวงดื่มเหล้า

ก็เนี่ยฮะไปตั้งวงดื่มเหล้า

นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสามนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูภาพนะฮะที่ลานดินนะฮะตรงจุดเกิดเหตุ
มีคนนึงเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่
สภาพถูกยิงเนี่ยเข้าที่ใบหน้าแถวเบ้าตาด้านซ้าย
คนยิงเนี่ยทีแรกมานั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน พักหนึ่งบอกพูดจาผิดหู ค่ะ
ขี่รถกลับบ้านกลับไปเอาปืน มาถึงเรียกเขาเขาหันมายิงเขาตายเลย
เสร็จแล้วเนี่ยหนีกลับไปที่บ้าน ตำรวจไปคุมตัวได้นะฮะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับลานดินตรงนี้นะครับ ที่ริมถนนมหาดไทยไผ่ดำหมู่
ตำบลไผ่ดำพัฒนาอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามคืนที่ผ่านมาท้องที่สพบังจักรครับ
เนี่ยฮะตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายสาธิตทองสกุลอายุยี่สิบห้าปี
ชื่อเล่นชื่อตูนนะฮะเป็นชาวบ้านตำบลจำปาหล่อ
ชาวบ้านในพื้นที่ ถูกยิงกระสุนเข้าเบ้าตาซ้ายนะครับ
แถวนั้นก็มีขวดเหล้าขวดเบียร์เนี่ยอยู่เต็มเลยกระติกน้ำแข็งด้วย
ส่วนนี้คือผู้ตายนะฮะเป็นภาพของเขาเนี่ยฮะ
มานั่งดื่มเหล้าอยู่เมื่อคืนนะครับถูกยิงเสียชีวิต
ส่วนมือปืนชื่อว่านายอนันต์หงสาวดีอายุยี่สิบสองปี
นี่นะครับ ตำรวจไปจับได้ที่บ้านพักในตำบลไผ่ดำพัฒนาอำเภอวิเศษชัยชาญ
เขาว่ายังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวรอฟังนะฮะ
แต่ว่าฟังเจ้าของพื้นที่ก่อนเจ้าของลานดินที่เกิดเหตุ
ชื่อนายวิชุพันธ์สมบูรณ์อายุสามสิบแปด
นายวิชุพันธ์เนี่ยบอกว่าตัวเขากับเพื่อนเมื่อคืนนี้ตั้งวงดื่มเหล้ากัน
อยู่กันห้าคน ก็มีตูนผู้ตาย มีนายอนันต์มือปืนนะ
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาเพิ่งรู้จักกับนายอันนันต์ได้แค่สี่ห้าวัน
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านั่งดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยอยู่ดีดี
นายอนันต์ลุกออกจากวงแล้วกลับไปบ้านแล้วย้อนกลับมาเนี่ยเอาปืนมาด้วย
มาถึงก็มายิงในตูนหรือว่านายสาธิตจนเสียชีวิต
ทั้งทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องอะไรมาก่อน พอเห็นนายอนันต์ยิงนายสาธิต
เพื่อนก็ช่วยกันจับตัวไว้ คือทีแรกเนี่ยจับได้แล้วล่ะนะฮะ
ปงแย่งปืนกันมาได้แต่นายอนันต์เนี่ยบอกประมาณว่าไม่ต้องกลัว
ยังไงมอบตัวอยู่แล้วแต่ขอยิงซ้ำอีกนัดหนึ่งก่อนได้ไหม
แต่ว่าเพื่อนเนี่ยเขาช่วยกันจับแล้วก็ปืนเนี่ยมันแย่งกันไปได้แล้วนะฮะ
นายอนันต์ก็เลยอาศัยช่วงชุลมุนเนี่ยหนีกลับไปที่บ้านก่อนที่ตำรวจจะจับตัวไว้ได้
นี่ฮะพอตำรวจสืบทราบแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เลยตามไปที่บ้านพักนะฮะนายอนันต์พ่อหลบหนีไปนะครับ
ไปจับได้ที่บ้านนะฮะสพบังจักรเนี่ยไปคุมตัวได้
คือนายอนันต์เนี่ย ที่บ้านเนี่ยฮะ ตำรวจตามไปก็เจอตัวแล้วก็นำมาที่สพบางจักนะ
เขาก็สารภาพว่ายิงในตูนจริงนะบอกว่าใช้ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
หลังจากก่อเหตุก็ถูกเพื่อนในวงเล่าเนี่ยช่วยกันจับตัวปืนก็เลยตกอยู่แถวแปลงนาแถวนั้น
ใส่ช่วงชุลมุนหนีกลับมาที่บ้านแล้วตำรวจก็ตามจับนะ
นายอนันต์บอกว่าทำไปเพราะเมา แล้วก็พูดจาขัดหูในวงเล่านะ
ไม่พอใจผู้ตายก็เลยขี่รถกลับไปบ้านไปเอาปืนมายิงเขา
เขาตาย จำไม่ได้ แล้วรับสารภาพไหมว่าเราเป็นคนยิง รับสารภาพ
ส่วนแม่ของนายอนันต์พอทราบข่าวว่าลูกชายไปยิงเขาตายแล้วถูกจับมาโรงพักนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มาเนี่ยฮะแล้วก็ร้องไห้ฝากขอโทษไปยังครอบครัวของผู้ตาย
บอกไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายเนี่ยทำแบบนี้ทำไมนะฮะ
ส่วนตัวเธอเนี่ยทำงานอยู่ที่ฟาร์มหมูแห่งหนึ่งที่วิเศษชายชาญนะฮะ
ส่วนลูกชายช่วงนี้ไม่ได้ทำงาน มันออกไปสักพักหนึ่งมันก็อยู่ ยังไม่ได้ทำขอโทษค่ะ หนูไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยค่ะหนูกับแฟนไม่เคยรู้ว่าลูก ไปทำแบบนี้ ขอโทษจริงๆอะขอโทษ เมื่อก่อนมันก็ทำงาน

คือลักษณะเนี่ยเป็นลานดินลานดินโล่งภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นภาพตอนกลางคืน
แต่อันนี้เราลงไปตอนกลางวันครับเป็นลานดินแบบนี้เลยกว้างเลยนะคะ
ไม่มีอะไรแล้วก็กลุ่มของผู้ตายและคนก่อเหตุเนี่ย
ก็มาตั้งวงนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่ารอยเลือดที่พื้นดินเนี่ย
ยังมีรอยติดอยู่เลยนะคะแล้วก็มีการนำเอาของเส้นไหว้มาวางเอาไว้ด้วย
พื้นที่เขาบอกว่ากว้างประมาณสักสองไร่ได้นะคะเป็นลานดินที่ถมเข้าไปอยู่ติดท้องนา
ทีมข่าวเราเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็เดินไปดูจุดที่นายอนันต์
ที่หลังก่อเหตุเดินเท้าหลบหนีไปที่ฟาร์มหมูด้วยค่ะ
ทีมข่าวเราก็ลองเดินดูระยะทางเนี่ยประมาณหนึ่งจุดสองกิโลเมตรได้นะคะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับนายวิชุพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าของลานดินจุดเกิดเหตุตรงนี้
แล้วก็ได้คุยกับนายเสกสรรเพื่อนของในตูนผู้ตาย
ที่นั่งติดกันนั่งข้างกันก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
วงเล่าเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ค่ะก็มีนายวิชุนันเจ้าของที่ดิน
นายอนันต์คนก่อเหตุนี่เขานั่งอยู่ข้างกันถัดมาก็เป็นเพื่อนนายอนันต์
แล้วก็ค่อยเป็นในตูนผู้ตายรวมถึงนายเสกสรรเพื่อนของในตูนเนี่ยค่ะ
นั่งอยู่แบบนี้เลยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าห้าคนนั่งอยู่สภาพลักษณะแบบนี้
ตอนประมาณตีสองนายอนันต์คนก่อเหตุอยู่ก็ลุกออกจากวง
ขี่มอเตอร์ไซคอนด้าสีแดงกลับบ้านไปก็คิดว่าเออคงเลิกแล้วมั้ง
คงอยากกลับบ้านอาจจะดื่มหนักไปครับแต่ปรากฏว่า
กลับไปเสร็จปุ๊บย้อนกลับมาใหม่นะคะแต่คราวนี้ไม่ได้มามือเปล่า
กลับบ้านคือกลับไปเอาปืนค่ะเนี่ยตีสองขี่รถออกไป
เพื่อนเพื่อนก็เข้าใจว่าคงกลับบ้านไปนอนครับสุดท้ายแล้วกลับไปเอาปืน
แล้ววนรถกลับมาอีกครั้งหนึ่งในมือถือปืนมาด้วยเลยนะคะนายเสกสรรบอกเลยว่า
นายอันนันต์เนี่ยเดินอ้อมหลังเข้าไป พอลงจากมอเตอร์ไซคันนี้เสร็จปุ๊บ
อ้อมหลังผ่านเข้าไปทางซ้ายแล้วก็เอาปืนเนี่ยไปจ่อไว้ที่ข้างหลังในตูน
เป็นจังหวะที่ในตูนหันหน้ากลับมาพอดีก็คือหน้ากลับมาเจอปากกระบอกปืนเลยค่ะ
นายอนันต์ก็เจาะยิงเข้าเบ้าตาซ้ายเลยนะคะในตูนเสียชีวิตเลยครับ
นายเสกสรรกับเพื่อนในวงเล่าก็ตกใจอะค่ะแต่ณตอนนั้นถือว่าสติดี
ก็ช่วยกันเนี่ยรวมตัวกันจับนายอานันต์เอาไว้นะคะ
ซึ่งนายอานันต์เนี่ยพอยิงไปแล้วนัดหนึ่งสิ่งที่ทำคือใส่กระสุนเพิ่ม
อดรัดฟัดเหวี่ยงต่อสู้กันให้หยุดการกระทำนะคะนายอนันต์บอกว่า
จะยอมมอบตัวแต่เดี๋ยวขอยิงซ้ำอีกสักนัดหนึ่งก่อน พูดแบบนี้ค่ะโอ้โห
เพื่อนก็ช่วยกันโอ้โหจับแขนจับขาปล้ำสู้กันนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วนายอนันต์อาศัยช่วงชุนละมุนเดินหลบหนีไป
แต่ก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตำรวจก็ไปรวบตัวได้ที่บ้านพักค่ะลองฟังเสียงนายเสกสรรหน่อยนะคะ
เห็นว่าน้องโดนปืนจ่อหัวหันไปเห็นตาเดียวพอหันไปปุ๊บก็ปุ้ง เข้าเบ้า พอปุ้งเข้าเบ้าผมก็หูอื้อไปข้างหนึ่งเนี่ย น้องหงายท้องมาพาดผม ผมรับไม่อยู่
ไม่ตูงเป็นไร ผมก็เลยถามไอ้คนยิงว่าเฮ้ยมึงทำอะไรน้องกูเนี่ยผมพอนั่นมันก็ถอยหลัง ผู้ก่อเหตุเดินถอยหลังถอยหลังหัก เอาลูกกระสุนออก ผมก็กระโดดข้าม
น้องไป ชาร์จตัวมันเขาบอกว่า พี่อย่าทำผม ผมขอยิงซ้ำอีกทีได้ไหม
ผมไม่ได้ถามเลยครับผมดันอย่างเดียวเลยเอาปืนออกอย่างเดียว
ผมไม่ได้ยินเลยตอนนั้นนะเพราะผม กับน้องคนตายนั่งติดกันก็จริงติดกันยิ่งกว่านี้อีก
แต่ผมหันคุยกับทางนี้คือนั่งคุยกับพี่อย่างนี้เหมือนก็คุยกับพี่อย่างนี้ติดกันติดกัน
น้องคนตายเขาคุยกับใครครับ น้องคนตายเขาคุยกับฝั่งตรงข้าม
ฝั่งนายวิชุพันธ์ที่เป็นเจ้าของลานดินเกิดเหตุนะคะเขาก็บอกเหมือนกันว่า
ตอนนั้นตกใจจริงแต่ก็มีสติทุกคนก็ช่วยกันจับตัวนายอนันต์แหละ
ทุกคนถามเหมือนกันเลยว่าทำแบบนี้ทำไมยิงนายสาธิตทำไม
นายอนันต์ก็ไม่ยอมพูดค่ะ แล้วคือนายวิชุพันธ์บอกว่า
งงมากเพราะว่าสองคนนี้คนก่อเหตุกับคนตายไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย
บาดหมางก่อนหน้านั้นก็ไม่มีแต่นายอนันต์เนี่ยไปบอกตำรวจว่า
ไปขัดแย้งในวงเล่าใช่ไหมคือพอเมาแล้วพูดจาไม่เข้าหู
แล้วก็ไปบอกอีกว่าอ๋อยิงผิดตัวคือวกไปวนมาหมดเลยค่ะ
นายวิชุพันธ์ก็บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงอ้างแบบนั้น
เพราะคืนเกิดเหตุก็นั่งกินเหล้านั่งถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูผังวงเล่า
อะค่ะเขานั่งประจันหน้ากันนะอืม
คนก่อเหตุคือนายอนันต์กับในตูนคนตายเขานั่งประจันหน้ากัน
แล้วก็นั่งกินเหล้าอยู่เป็นชั่วโมงอะเพราะฉะนั้นไอ้การคำว่ายิงผิดตัวเนี่ย
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า แล้ว นายวิชพันธ์บอกว่าอ่า
แต่ว่าถ้าไอ้เรื่องว่าเมาแล้วพูดจาไม่เข้าหูขัดแย้งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ไหม
เพราะว่าในตูนปกติเวลาเมาก็มักจะเสียงดังอะค่ะครับ
มาถึงก็เอาปืนมาจ่อหัวแล้วยิงเลยครับ ไม่ มีพูดอะไรก่อนไหมครับ
อะไรเลยครับไม่พูดอะไรเลยแย่งจนปืนหลุดมือไว้ได้
พอหลุดมือปุ๊บก็ขึ้นกันมาข้างบนโดยที่ไม่มีการทำอะไรกันเลย
ไม่เคยมีการทำร้ายอะไรเขาก็พูดดีเขาก็ขอร้องอย่าทำผมเลย
ผมยอมรับผิด ผมไม่หนีหรอก อันนี้เขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย
ถ้าเกิดทะเลาะคนผู้ตายก็จะต้องระวังตัวบ้างแต่นี่นั่งกินเหล้าคุยกันปกติ
แล้วก็ไม่เคยว่าทะเลาะกันในวงนะไม่มีทะเลาะอะไรกันเลยครับ
ทีมข่าวเราได้คุยกับนายรังสรรค์แล้วก็นางประนอมทองสกุลพ่อแม่ของนายตูนผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ก็บอกทำใจไม่ได้เลยกับการสูญเสียลูกชายครั้งนี้เพราะว่าลูกชายเนี่ยมาพูดกับพ่อแม่ไว้บอกว่า
เดี๋ยวถ้าหมดโควิดนะจะไปบวชให้พ่อแม่ตั้งใจจะบวชไม่ศึกเลย
แต่สุดท้ายแล้วคือไม่มีโอกาสจะได้บวชด้วยซ้ำเพราะว่ามาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
พ่อบอกว่าเมื่อวานนี้ลูกชายบอกจะไปสั่งสรรค์กับเพื่อนก็คิดว่าคงจะเหมือนทุกครั้งแหละ
ก็คือออกไปไปนั่งกินดื่มกันแล้วเดี๋ยวก็คงกลับมาครับ
แต่ปรากฏว่าตีสองอยู่เพื่อนลูกมาบอกพ่อกับแม่บอกขอโทษด้วย
ช่วยตูนเอาไว้ไม่ได้ พ่อแม่ก็ช็อกเลยนะคะรีบพุ่งตัวไปที่เกิดเหตุ
ก็เห็นตูนนอนเสียชีวิตอยู่แล้วอะค่ะแต่ไม่เจอตัวนายอนันต์
กับแม่ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าฆ่าลูกเขาทำไมมายิงลูกชายทำไม
ซึ่งที่ผู้ต้องหาอ้างบอกเออผมยิงผิดตัวยิงเพราะว่าผู้จะไม่เข้าหูกันผู้
ลูกชายพูดจาข่มเหงเรื่องนี้พ่อบอกก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง
แต่เชื่อว่านายอนันต์คงต้องเตรียมการมาแล้วเพราะว่าถึงขั้นขี่รถกลับไปบ้านแล้วอะ
แล้ววกกลับมาใหม่เพื่อเอาปืนมายิง
กลับบ้านเถอะลูกสามทุ่มแล้วนะ บอกว่าเดี๋ยวก็กลับแม่ หนูอยู่ไหนอะหนูอยู่ไผ่ดำแม่ เขาก็บอกหนูก็บอกว่าให้กลับบ้านเถอะสามทุ่มฝ่าแล้วลูกตอนตีสองว่ะ ตีสอง เพื่อนเขามาเรียกค่ะ เขาบอกว่าอะไรครับคุณแม่ เขาบอกแม่ หนูช่วยน้องไม่ได้น้องตายแล้วแม่
มองไปแล้วมันไม่ไหวเลยอะ
ลูกนอนตายหงายท้อง
ทั้งที่เราก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นอะไร
อยากจะถามเขาว่าเขายิงลูกแม่สาเหตุอะไร

ออกไปแล้วยังกลับเข้ามาอีก

มันก็น่าจะจงใจยิงแล้วล่ะ
ขอให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
เพราะว่าดูเหตุการณ์แล้วว่ายิงใกล้เลยครับ
ไม่มีถามเพื่อนเขาว่า
ก็ไม่มีประเด็นที่ว่าจะทะเลาะเถียงกัน
เขาบอกว่าก็ไม่รู้สาเหตุอะไร
ถึงได้มายิงกันอย่างนี้
ทีมข่าวเราได้คุยกับแม่ของนายอนันต์คนก่อเหตุด้วยนะคะ
นางเมยค่ะก็โอ้โหคุยกับทีมข่าวร้องไห้ไปด้วยนะคะบอกว่า
วันนั้นเนี่ยลูกก็บอกแม่บอกเดี๋ยวจะออกไปรับแฟน
แต่พอกลับมาอีกทีเดินร้องไห้กลับมาหาแม่บอกว่า
พาผมไปมอบตัวทีผมเพิ่งฆ่าคนมา
แม่ก็ตกใจค่ะก็ถามว่าทำทำไม
แต่ลูกชายก็ไม่ยอมตอบบอกแค่ว่าก็ทำไปแล้วแล้วก็ขอยอมรับผิด
คือแม่บอกว่าลูกชายแม่อยู่บ้านก็เป็นลูกที่ดีของแม่นะ
ก็เป็นคนดีแต่ออกไปข้างนอกแม่แม่ไม่กล้าพูด
ไม่รู้จริงว่าออกไปข้างนอกแล้วลูกแม่เป็นยังไง
แต่เท่าที่เห็นก็ไม่เห็นว่าเคยมีปัญหากับใคร
ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยไปทะเลาะอะไรกับผู้ตายมาก่อนหรือเปล่า
เพราะลูกชายก็ไม่ได้ค่อยเล่าอะไรให้ฟังเยอะนัก
ส่วนตัวแม่เองอยากจะขอโทษครอบครัวในตูนก็คือผู้เสียชีวิตนะคะ
แม่ก็บอกว่าลูกชายแม่สำนึกผิดแล้ว
แต่ไม่ยอมบอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะอะไร
ส่วนปืนแม่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่รู้ว่าเอามาจากไหน
แม่บอกแม่เองก็ไม่ได้มีปัญญาเอาเงินไปประกันตัวลูก
แต่ยังไงก็อยากจะขอโทษครอบครัวผู้ตายจากใจค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเขาทำไปแล้ว
บอกว่าเขา เขาก็ยอมรับผิดเขาก็บอกอย่างเงี้ยเขาไม่หนีเขาบอก เขาก็ยอมรับผิด

แม่ก็ไม่เคยเห็นแม่ก็ไม่รู้จักเขาค่ะ
ก็ที่ผ่านมานะมันก็ไม่เคยมีเรื่องค่ะ

ลูกแม่ทำลงไปแม่ไม่รู้

ก็ถามในคำถามที่ทุกคนอยากรู้นี่แหละว่า

นายอนันต์บอกว่าจำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้

อื่นโดยเจตนานะคะข้อหาครอบครองอาวุธ
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนค่ะ โอ้โห นี่ดีนะไม่ยิงคนอื่นไปด้วยอีก อืม
ไม่ไหวนะกินเหล้าขนาดนี้นะ อ่าส่วนเรื่องการทำแผนเนี่ย ค่ะ
ตำรวจเมื่อช่วงเช้าเช้าเนี่ยคุมตัวไปทำแผนไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องการฝากขังแล้วก็ศพผู้ตายพรุ่งนี้น่าจะรับศพได้นะฮะ
สำหรับครอบครัวนะครับท่านผู้ชม